คุณผู้ชมคะพูดถึงสถานการณ์โควิดกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้สบคก็มีการออกมาแล้วก็มติของที่ประชุมเนี่ยนะคะ

เรื่องหนึ่งเรื่องของการดื่มสุราในร้านอาหาร

เฉพาะในพื้นที่สีฟ้ากับสีเหลือง
ทีนี้ค่ะคุณอนุทินพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ

ทีนี้การฝากเตือนไปถึงสถานบันเทิง

ที่จะไปใช้บริการนักดื่มทั้งหลายนั่นแหละค่ะ
ดื่มแบบไม่ต้องเสียงดังได้ไหม

ใช่ค่ะเนี่ยขอว่าอย่าเต้นแค่โยกเบาก็พอ

เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้เลย
แต่เบาของผมกับเบาของคุณอนุทินอาจจะแตกต่างกัน

ยกนิด แต่เบาของเราเราก็ว่าโอ้ของเราเบาแล้วนะ ใช่

เอาเป็นว่าเขาขอความร่วมมือมา
ถูกต้องค่ะแล้วก็ทางส่วนกรุงเทพมหานครเอง
ก็ฉีดวัคซีนกันเต็มพิกัดแล้วเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

แล้วก็ตอนนี้ระดมฉีดเข็มสามอยู่นะคะ
แต่ยอดการติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพก็ยังเยอะอยู่นะ

ไฟเซอร์ที่ฉีดให้กับเด็กอายุห้าปีไม่เกินสิบสองปี
กระทรวงศึกษาธิการสรุปออกมาเป็นไทม์ไลน์ค่อนข้างละเอียดแล้ว
เกี่ยวกับแผนการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะฮะ

จะเริ่มฉีดเข็มแรกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ

ส่วนเข็มสองนั้นจะเริ่มฉีดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
โดยวัคซีนล็อตแรกจะจัดสรรให้สารพยาบาล
สำหรับกลุ่มอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี
ที่เป็นโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค
ที่ไม่สามารถฉีดในสารศึกษาได้
โดยต้องให้กุมารแพทย์เป็นผู้พิจารณานะครับ
ส่วนล็อตถัดไปนะฮะดำเนินการผ่านระบบสถานศึกษา
จัดสรรให้เด็กนักเรียนระดับชั้นป หก ในทุกจังหวัดเป็นอันดับแรก
หลังจากนั้นจัดสรรให้นักเรียนชั้นปีอื่น
ตามลำดับต่อไปอันนี้ในเด็กนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องไฟเซอร์ในเด็กไปแล้วใช่ไหม
ดูผู้หญิงคนนี้หน่อยละกันดิฉันเข้าไปดูในติ๊กต๊อก
แล้วก็เห็นเห็นอันนี้มันเด้งมาในฟีดเนี่ยนะคะ
บอกว่าเธอไปฉีดไฟเซอร์
แต่พอหลังฉีดไฟเซอร์สักประมาณชั่วโมงนึงเนี่ย
สิ่งที่มันตามมาคือเธอปากเบี้ยว
เธอขาชาเธอมือชาแล้วตอน
เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าปากเธอเบี้ยวไหนลองดูคลิปตรงนี้หน่อยค่ะ หลังจากที่เราฉีดไฟเซอร์มาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
สิ่งที่เราเจอผลข้างเคียงของการฉีดไฟเซอร์
เราไม่สามารถที่จะ บังคับกล้ามเนื้อได้นะคะ

แต่ตอนนี้อาการตอนแรกเลยก็คือ
จะมีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้า

พอผ่านมาก็จะรู้สึกมีอาการปากเบี้ยวแบบนี้แหละค่ะ
เศร้าเลยค่ะรู้สึกปากตัวเองเบี้ยวพูดไม่ออก เนี่ย

ถ้าเกิดสังเกตที่มุมปากด้านบนฝั่งขวาของเธอ
เนี่ยคือเหมือนจะขยับขึ้นลงไม่ได้นะคะ
ทีนี้พอหลังจากเกิดอาการแบบนี้เธอก็ไม่สบายใจค่ะ

เธอเลยไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้านให้หมอตรวจ
แล้วเดี๋ยวฟังเธออัปเดตหน่อยละกันค่ะ
ก็คือว่ามันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสมอง
สมองทุกอย่างปกติไม่มีเส้นเลือดตีบอะไรใดทั้งสิ้นเลย
แต่อาการเนี่ยต้องขอแบบกลับไปหน่อยนะคะ
มันจะได้แบบไม่เบี้ยว
ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสมองนะคะ
แต่ที่ที่มันมันมีอาการ ปากเบี้ยวเนี่ยคุณหมอบอกว่า
มันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นตัววัคซีนเนี่ยค่ะ
ที่ที่จะไปกระตุ้นกระตุ้นการอักเสบในร่างกายเรา

นี่ไงทีนี้พอไปกระตุ้นเยอะเกิดการอักเสบ

คือเธอบอกว่าเธอไปฉีดวันที่สิบเก้า
แล้วพอมันมีอาการหลังจากฉีดหนึ่งชั่วโมง

แล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมดูอยู่คลิปนี้คืออัปเดตอาการวันที่ยี่สิบนะคะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พูดคุยโดยตรงกับเธอเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเธอบอกเลยว่าที่โพสต์เรื่องนี้อยากให้เป็นวิทยาธาร
ให้ทุกคนก่อนจะไปฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็ตาม

ไม่อยากให้เวลาคนเห็นข่าวนี้แล้วกลัว
เอาจริงหลายคนเห็นข่าวก็บอกอุ๊ยไม่เอาละฉันไม่ไปฉีดแล้ว

เพราะว่าประโยชน์มันอาจจะมีมากกว่าโทษก็ได้นะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าสำหรับเคสที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยมันเป็นแจ็คพอร์ต
ทีนี้ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าไปดูเอ่อ
เป็นเหมือนกับข้อความประชาสัมพันธ์ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขาเคยทำเอาไว้นี่เป็นเพจนี้ค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะอาคารข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนโควิด๑๙

เขาเขียนเอาไว้เลยว่าอาจจะมีอาการปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรง

แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอาการต่างมันอาจจะหายไปได้เอง

เข้าข่ายนะครับเพราะว่ามีอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนนะครับ